ก๊อฟมีหลุดโค้งผมก็มีหลุดโค้งให้ดูเหมือนกันครับ
ไปชนเอาร้านขายมะม่วง นี่มาแล้วนะมาเร็ว ไหนคะ
ตะบนสองคอนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ
จับภาพรถอเนกประสงค์มิซูบิชิปาเจโร่แล่นมาด้วยความเร็วครับ
แล้วพุ่งหลุดโค้งไปชนต้นไม้แล้วก็ร้านขายมะม่วงริมถนน
ทำให้แผงมะม่วงลูกมะม่วงรังมะม่วงกระจายเกลือนแล้วครับ
ส่วนแผงเหล็กนะฮะที่ขายมะม่วงเนี่ยก็ถูกชนเสียหาย
แม่ค้าขายมะม่วง แม่ค้าขายมะม่วงไม่ได้รับบาดเจ็บครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะดีจริงเลยนะตอนนั้นเนี่ยเธอเดินไปทำธุระตรงอื่น
ตำรวจเข้าตรวจสอบนะครับพบรอยล้อรถเนี่ย
เบรกเป็นทางยาวเป็นสิบเมตรทีเดียวนะแล้วหลุดโค้งมาฮะ
นี่นี่ลอยลอยนะฮะหลุดมาแล้วนี่ออกมา ตรงริมถนนแล้ว
นายประทีบชาวลีรัตน์นะครับคนขับเล่าแบบนี้บอกว่าขับรถมาจากอำเภอพระพุทธบาทนะครับ
เพื่อไปซื้อข้าวให้ลูกน้องที่ทำงานบริษัทรับเหมานะฮะแห่งหนึ่งอยู่ที่แก่งคอย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถมันเสียหลักลื่นถลายขณะที่ตัวเขาเนี่ยก็รีบเหยียบเบรกนะครับ
มันเอาไม่อยู่แล้วเขาบอกรถมันปัดมาแล้วลื่นถลายมาแล้ว
พุ่งเข้าไปชนร้านขายมะม่วงแบบนี้
เพราะดีนะครับเขาบอกว่าถุงลมนิรภัยในทำงานนะฮะจึงไม่ได้รับบาดเจ็บ
นายประทีพยืนยันว่าใช้เส้นทางนี้ไปทำงานมากว่าสิบปีแล้วครับ

คาดว่าน่าจะเกิดจากพื้นที่ บนถนนเนี่ยมันมีเศษหินเศษดินเกาะอยู่
คือต้องเข้าใจนะครับสระบุรีเนี่ยนะฮะ
ถ้าใกล้โรงปูนถ้าอะไรแบบนี้มันจะมีรถบรรทุกนะครับ
วิ่งเยอะแล่นเยอะและไอ้แบบนี้มันก็หล่นไปตามทาง ใช่

ใช่นะฮะโรงงานปูนเนี่ยนะครับ
ขณะที่นางทิพย์สุคลพุทธซ้อนเจ้าของแผงขายมะม่วงล่ะโอ้รอดหวุดหวิดฮะ
ปกติเธอบอกว่าเธอตั้งแผงตรงนี้นะช่วงเกิดเหตุเคราะห์ดีนะครับ

ถ้านั่งอยู่ตรงนี้เธอบอกเธอตายแน่นะฮะ
คือคุณผู้ชมครับเธอบอกว่ารถเนี่ยหลุดโค้งพุ่งมาแบบนี้นะฮะ
มีมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นเสียหายเล็กน้อย มาครั้งนี้วันเดียว
ขอโทษนะครับ เกิดสองครั้งไอ้ที่พุ่งเข้าไปเป็นครั้งที่สองนะ
โอ้โหพี่ต้องย้ายแล้วนะฮะขยับร้านออกไปหน่อยนะฮะ
เธอบอกว่าเสียหายทั้งหมดรวมกันที่โดนชนมาเนี่ยเกือบหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
ตำรวจนำตัวนายประทีพนะครับคนขับรถไปสอบสวนแล้วก็ตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายครับ
แต่ถนนมันก็มีหินมีกรวดจริงนะ เออน่าจะเลี้ยวไม่ได้นะมันลื่นนะฮะ ใช่